คราวนี้มาดูคุณลุงบ้างที่เขาสะสมทีวีค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจำทีวีรุ่นเก่าได้ไหมที่เป็นจอนูนจอแก้ว
บ้านคุณนึกไม่ออกเลยอะ

บ้านคุณไม่มีไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอะไรอย่างนั้น

แต่คุณลุงท่านนี้สะสมทีวีเก่าแบบนี้แหละเอาไปประดับเรียงรายทำให้ทีวีเก่าเนี่ยเกิดประโยชน์คุณผู้ชมไปดูเพราะว่าที่แห่งนี้ไกล

ตื่นตาตื่นใจให้กับชาวสงขลา ไม่ใช่สารพระภูมิ นี่ แท่นที่ตั้งศาลพระภูมินี่
เอาขาตั้งสารพระภูมิ
แล้วก็ทีวีรุ่นเก่าหลายร้อยเครื่องมาวางไว้แบบนี้
เรียงรายไปตามริมถนนนะคะ
สองฝั่งเรียบคลองเตยภายในซอยเก้าถนนสุภสารรังสรรค์
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ใครเห็นก็ตกตะลึงมากมายเลยทีเดียวนะคะ
คุณลุงบอกว่ามีแนวคิดดีนะคะ
จากการนำทีวีหรือโทรทัศน์ที่ไม่สามารถใช้งานได้ไปตกแต่ง
วางเอาไว้บนฐานสารพระภูมิเก่าเพื่อให้ดูแปลกตา
แล้วบางส่วนเนี่ยนะคะก็ดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้

เรียงรายตลอดแนวแบบนี้เพราะอยากจะให้มันเกิดประโยชน์
แล้วก็เป็นจุดสนใจของคุณผู้ชม
คนที่เป็นเจ้าของไอเดียก็คือคุณลุงสุเทพอุทัยรัฐ
อายุหกสิบสามปีเป็นชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่ะค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้นำทีวีไปซ่อมที่ร้าน
ก็สังเกตเห็นทีวีรุ่นเก่าไม่สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ย
วางอยู่ในร้านจำนวนมากก็เลยขอซื้อต่อแล้วกัน
และศึกษาวิธีการถอดจอจากช่าง
แล้วก็เอาไปดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ
ลุงก็มาทำปลูกต้นไม้ปลูกมะเขือปลูกตะไคร้
ปลูกโหระพาปลูกพริก ปลูกต้นไม้ดอก
ทีนี้มันเออก็ดูสวยดีหลากหลายขึ้นมา
ทีนี้เพื่อนเขาก็มาเห็นเขาว่าเออทีวีที่บ้านเสีย
ก็ไปเอาเขาเอามาให้ก็ไปเอามามั่งอะไรมั่ง
ร้านซ่อม พอเขารู้เขาก็โทรศัพท์
หรือว่ามาบอกให้ไปเอา ก็ว่าเออช่วยเอาไปที
มันเกะกะร้าน มันก็มาตั้งตรงนี้
เพราะว่าเขาเอาขยะมาทิ้งบริเวณนี้
ลุงก็เลยคิดเอาศาลพระภูมิมานะ ครับ
เอามาโดยที่ไม่ทำลายนะ เอาทีวีมาตั้ง ครับ
หนึ่งอยากให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าเออ ทีวีมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน
อย่าเอาไปทำลายเห็นแก่เงินยี่สิบบาทสามสิบบาทร้านรับซื้อของเก่า
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยทีวีพวกนี้ผมบอกเลยว่าเป็นทีวีสี
สีดำเนี่ย ปิดสนิทดำเมี่ยมเลย
แน่นอนล่ะแบบเก่าแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าบางส่วนนี้นะคะเห็นไอเดียแล้วก็นำไปดัดแปลงให้เป็นโต๊ะกินข้าว
ทำให้ทีวีที่หมดอายุกลับมาเป็นของใช้ที่เกิดประโยชน์ได้นะคะ
ซึ่งถ้าหากมีคนมาบริจาคเพิ่มก็จะนำไปดัดแปลงแล้วก็ตกแต่งแบบนี้ต่อไปเรื่อย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าค่ะ
ไม่ใช่แค่จอทีวีนะ จอคอมด้วยเนี่ยค่ะ คอมด้วยเหรอ
เห็นไหมโอเคด้วยนะเป็นกระถางต้นไม้
รับแบบซื้อไหมคะหรือว่ายังไง?
รับซื้อไงคุณลุงก็ไปซื้อที่ร้านขายของเก่ามาก็เอามาดัดแปลงไป

ผมยังไม่เก่า ผมยัง ไม่เก่าขนาดนั้นของเก่า แต่ดิฉันว่าคุณลุงก็ไม่รับ

แต่ทำไปเล่นไปถ้าเอาผมไปชั่งกิโลขายนี่ได้ราคาเยอะเพราะน้ำหนักผมเยอะนะ

ก็เป็นของที่เห็นได้นะคะว่าการใส่ไอเดียลงไปกับของที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์ได้นะคะ
แล้วก็จะทำให้เห็นวิวัฒนาการของโทรทัศน์ด้วยนึกออกใช่ไหม
เมื่อก่อนเป็นจอแก้วมีขนาดกี่นิ้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นจอแบนไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้อีกแบบหนึ่ง